เราเริ่มกันที่ข่าวดีกันก่อนนะคะ
เพราะว่าวันนี้ประชาชนทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
ร่วมกันทำความดีทำกิจกรรมด้วยหัวใจ
เพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
เริ่มดูกันที่จังหวัดปัตตานีกันก่อนเลยนะคะ
ที่วัดตานีนรสโมสร
พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
นายวีรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็ไปเป็นประธานในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่

มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ

โดยมีกำลังพลทหารจากกองพลฐานราบที่ สิบห้า

ในพื้นที่เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบท ห้าสิบสอง รูป

ในช่วงเข้าพรรษานี้เป็นระยะเวลาสามเดือนค่ะ
ส่วนที่สัตหีบชนบุรีนะคะ
มีข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมโครงการ

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาท
สมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ศิริกิจพระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา
เพื่อให้ชาวไทยได้มีโอกาสแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
ด้วยการร่วมกันบริจักษ์โลหิต
และอวัยวะสำคัญกับเพื่อนมนุษย์
เพื่อกลับมามีสุขภาพแข็งแรง
แล้วก็ให้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขค่ะ

ร่วมกันทำความสะอาดสนามกีฬาบริเวณสารกลางจังหวัดกาญจนบุรี
และร่วมกันปลูกต้นไม้รวงพึ่งจำนวนสี่ต้น
ตัดแต่งกิ่งไม้และนำปุ๋ยหมักไปใส่บำรุงต้นไม้โดยรอบ

ถวายเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ
และที่บริเวณลานน้ำผู้หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี
ข้าราชการทุกหน่วยงานประชาชนนักเรียนและนักศึกษา
ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ
เราทำดีด้วยหัวใจ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
โดยร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์และทำความสะอาดถนนสายหลักเช่น ถนนสุขุมวิทจันทบุรีกรุงเทพและถนนสายจันทบุรีสระแก้วค่ะ
ไปดูที่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะที่จังหวัดกาลสินค่ะ
ประสบกรณิกรชาวไทยจากหลายจังหวัด
ร่วมกัน ทำกิจกรรมปั่นจักรยานห้วยเม็กรวมใจปั่นเทิดไทยองค์ราชันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม
โดยมีนักปั่นจักรยานจากจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนกว่า หนึ่งพัน คน โดยจะปั่นไปตามพื้นที่ต่างๆของอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ระยะทางก็รวมกว่า หกสิบหก กิโลเมตร
ส่วนที่หนองคายนะคะที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
ก็เป็นประธานเปิดโครงการชาวน้องคายร่วมใจบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม โดยมีประสบกนิกรเดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตตลอดทั้งวัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี